ความคืบหน้าเหตุแพร่ล่มกลางแม่น้ำมูลที่อุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเลยคือประมาณตีหนึ่งได้ค่ะ

จังหวะข้ามฝ้ากลับมาเนี่ยก็คือขึ้นมาเยอะจนแพร่มันรับน้ำหนักไม่ไหว
คือล่มกลางแม่น้ำเลยนะคะ
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุเขาก็รีบลงพื้นที่จัดชุดนักประดาน้ำลงไปช่วย
ล่าสุดรายงานก็คือเสียชีวิตสองศพศูนย์หายอีกสามคนนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะพอเห็นร่างผู้เสียชีวิตครอบครัวก็คือร้องไห้เลยนะคะ
อันนี้เป็นผู้เสียชีวิตรายที่สองที่ทางเจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมาได้ตอนประมาณตีหนึ่งกว่าค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสิทธิ์พระจี้กงอุบลราชธานีนะคะ
เขาได้รับแจ้งเหตุแพร่ของชาวบ้านล่มกลางแม่น้ำมูล
ในพื้นที่บ้านคำนกหอตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินทรค่ะ

ชาวบ้านประมาณสักสามสิบกว่าคนได้เนี่ย
เขาข้ามไปดูหมอลำซิ่งที่วัดบ้านตุงลุง
อำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีฝั่งตรงข้ามเองนี่แหละ
ทีนี้จังหวะมันจะถึงฝั่งอยู่แล้วค่ะ
ผู้โดยสารก็คือทยอยมารอกันที่ฝั่งเดียว

ทีนี้พอสามสิบกว่าคนมากองอยู่ฝั่งเดียว
น้ำหนักมันก็เทลงมาเลยทำให้แผ่เอียง

คนในแพร่ทั้งหมดก็ตกใจกระโดดเข้าฝั่ง
แต่ก็มีบางส่วนนะคะที่ตกลงไปในน้ำ
คนที่ขับแพร่หรือว่าบังคับแพร่นะคะ
ช่วยเด็กขึ้นมาได้หนึ่งคนเป็นเด็กอายุแปดขวบนะคะ

แต่ตอนที่ช่วยขึ้นมาเนี่ยน้องหมดสติ

ตอนนี้มีผู้สูญหายสี่คน
ขออภัยเมื่อคืนนี้มีผู้สูญหายสี่คนนะคะ
มีนางสาวจิรวรรณยิ้มช้างวัยสามสิบเอ็ดปี
เด็กชายเต็งหนึ่งพันเสาวัยสิบเอ็ดขวบ
ของนายหนึ่งศักดาแล้วก็มีนายชัดชัยชะภูทรวัยสาม
ปีนะคะ เจ้าหน้าที่ทั้งสามชุดชาวบ้านก็นำเรือช่วยกันออก
ค้นหาผู้สูญหายทั้งสี่รายอย่างต่อเนื่อง
คือตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงเช้าวันนี้ค่ะหากันอย่างต่อเนื่องเลย
นักประดาน้ำสองชุดลงค้นหาใต้น้ำจุดที่คาดว่าแพร่ล่ม
จนสามารถนำร่างของนางสาวจิรวรรณยิ้มช้างขึ้นมาจากน้ำได้ตอนเก้าโมงยี่สิบสามนาทีค่ะ
แล้วก็สามารถกู้แพร่ขึ้นมาได้ด้วย หลายหลายคนพอเห็นแพร่ปุ๊บเนี่ยนะคะ
ทุกคนก็แบบโหสามสิบกว่าคนอะสภาพแพร่เป็นแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ย
คือเป็นแพร่ไม้เก่าแล้วขนาดสองคูณสี่เมตรเอง
หลังคาสังกษีเนี่ยมันก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
เครื่องยนต์ไม่มีนะคะคิดว่าน่าจะหลุดออกจากแพร่ตอนที่เกิดเหตุนะคะ
ทีนี้นายบิ๊กผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ
บอกว่าบ้านตรงข้ามเนี่ยมีงานบุญเดือนสี่มีหมอลำ
ก็นั่งแพ้ข้ามฝากกันไปดูแล้วปรากฏว่ามีเหตุตีกัน

แต่อย่างที่บอกว่าสามสิบกว่าคนกับแพร่ไม้เก่านั่นน่ะ
มันเยอะเกินไปแล้วทุกคนก็ไปยืนออกันอยู่หัวเรือ
เพื่อที่จะขึ้นฝั่งเพราะมันใกล้ถึงฝั่งแล้ว

ทุกคนก็ทำได้แค่เอาชีวิตรอดนะคะ

เขาคว้าเด็กวัยแปดขวบขึ้นมาได้คนนึง
แต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตนะคะ น้ำเขาอยู่ทั้งกลางที่วืบลงเลยครับผม
นายวิโรธพันเสาลูกพี่ลูกน้องของนายหนึ่งศักดาผู้สูญหาย
บอกว่าปกติชาวบ้านจริงไม่ค่อยข้ามแพ้เท่าไหร่
มีแค่วันละสองคนสามคนเท่านั้นแหละ
ถามว่าถ้าไม่ใช้แพร่ข้ามฝากแล้วไปยังไง
ก็จริงมันขับรถไปได้

มันต้องอ้อมสองตำบลระยะทางสามสิบกว่ากิโลเมตร
ซึ่งปกติเขาจะขึ้นกันทีนึงก็ไม่กี่คน

ชาวบ้านฝั่งนี้ก็แบบเอากลับกันดีกว่าแล้วมืดด้วยใช่ไหม

สามสิบกว่าคนขึ้นแพร่แบบนี้มา
ค่ะเนี่ยลักษณะแบบนี้ค่ะ
เมื่อคืนตอนเกิดเหตุมืดแบบนี้เลยพี่อุ๋ย
มีรายชื่อผู้ที่เขาค้นหากันแล้วก็ศูนย์หายไปใช่ไหม
ใช่ค่ะเบื้องต้นเมื่อเช้าเก้าโมงยี่สิบสามนาที
สามารถกู้ผู้สูญหายขึ้นมาได้หนึ่งร่างคือนางสาวจิรวรรณนะคะ
วัยสามสิบเอ็ดปีแล้วมีรายงานมาว่าหกโมงเย็นค่ะ
เย็นวันนี้ค่ะกู้ภัยพบร่างของนายฉัดชัยช้าภูทรวัยสามสิบเอ็ดปี

ใช่ตอนนี้เหลืออีกสองคนที่ยังหาไม่เจอคือพ่อลูกค่ะ
ในหนึ่งศักดากับเด็กชายเต็งหนึ่งนะคะ